ทุกวันนี้นะครับหันมาเป็นทางเลือก
เพราะว่าสมัยก่อนปลูกแค่มันสับปะหลังทุกวันนี้นะครับ

ให้กำลังใจนะครับเกษตรกรแต่ของผมเนี่ยครับทั้งสองท่านผมต้องบอกได้คำเดียวว่า
มีเรื่องหนึ่งครับทุกวันนี้นะครับ
แค่เจ้ามือถือตัวนี้แหละครับ สามารถควบคุมได้ทุกอย่างเลย นะครับ ครับ
ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ไปอยู่ในห้างไปอยู่ทำงานอะไรต่าง
ทำงานสามารถสั่งควบคุมได้ที่บ้านเลยทีเดียว
ผมอยากให้แนะนำนี่เป็นเขาเรียกว่าเกษตรออนไลน์เป็นเกษตรยุคใหม่นะครับ

ใช่ครับผมนี่แหละครับภาพนี้นะครับเรียกว่าสวนเกษตรผสมผสาน สวนเกษตรที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ค่ะ
เป็นสวนเกษตรผสมผสานอยู่ในพื้นที่หมู่สองตะบนควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
และเป็นสวนเกษตรแห่งนี้เป็นต้นแบบศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรของตำบลควนลัง ซึ่งมีทั้งชาวไทยและต่างชาติแวะเวียน
โดยเฉพาะการควบคุมระบบการให้น้ำการตรวจสอบความชื้นทั้งในอากาศและในดิน
ซึ่งขั้นตอนการทำงานของการออกแบบระบบนี้ก็จะสั่งการโดยผ่านทางมือถือหรือว่าโทรศัพท์
ไว้ทั้งทั่วบริเวณสวนด้วยนะครับ
ใช้ระบบ เทคโนโลยีมาควบคุมการใช้ในการเกษตร
แค่นิ้วสัมผัสเราก็สามารถจะทำเกษตรได้นะ

ตัวนี้เป็นตัวควบคุมระบบน้ำผ่านระบบมือถือนะครับ
นี่แหละครับคุณประเสริฐบอกว่าระบบนี้จะช่วยให้ทำการเกษตรได้ง่ายขึ้น
และแม้จะเป็นผู้สูงอายุก็สามารถทำได้
โดยไม่ต้องใช้แรงเหมือนเมื่อก่อน
เมื่อก่อนโอ้โหต้องตื่นเช้าไปเอาน้ำไปเปิดน้ำไปเปิดสวิตช์ทุกวันนี้ครับ
ผสมผสานโดยการอยู่ที่มือถืออย่างเดียวนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจการทำเกษตรรูปแบบใหม่แบบนี้นะครับ
หรือติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้า ห้า ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด
ซึ่งเจ้าของสวนยืนยันว่าพร้อมจะแนะนำเทคนิคต่าง
เพื่อให้ผู้ชมสามารถนำไปใช้ในการทำสวนเกษตรแนวอื่นได้ด้วยนะครับ
ถือได้ว่าเป็นทางเลือกใหม่นะครับคนรุ่นใหม่นะครับ
จะเป็นชาวสวนวันหยุดชาวนาวันหยุดนะครับ
คุณบุ๊คคุณดาวผมบอกได้คำเดียวว่า

อยู่ที่ไหนก็สามารถเป็นเกษตรกรได้นะฮะ
คือไม่เสียพลังงานตัวเองด้วยนะ

ใช้ระบบนี้สั่งงานเข้ามาและน้ำก็จะเปิดรถสวนของเรา

สั่งการสั่งเปิดน้ำปิดน้ำอยู่ที่บ้านนู่นนะครับ
ผ่านมือถือผ่านมือถือ ใช่ใช่นะฮะตัวนี้
นี่แหละเกษตรกร สี่จุดศูนย์ ของจริง